คลิปหนึ่งอยากให้ดูแล้วช่วยบอกหน่อยว่าพฤติกรรมของคนขับรถคันนี้เขาเป็นอะไร
ค่ะ นะฮะจอดรถปุ๊บเดินถือถุงขยะออกมาแล้วโยนทิ้งใส่ลงไปในคลอง
ฮะ อ้าว แล้วคนเขาเห็น อะไปดูครับ
โอ้ โหทิ้งกันอย่างนี้เลย
เกลียดมากเลยอะ ผมเชื่อเหลือเกินว่าคุณผู้ชมทุกคนงง
งงกับพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้ ไม่ใช่เราสามคนนี่ถึงขั้นมองหน้ากันเลยนะ
แล้วคือแบบ คำถาม คือ ทำ ทำไม อะ

เมื่อกี้ที่เห็นน่ะ มันคือขยะเศษพลาสติกไม่ใช่อาหารปลาใช่ไหม
ไม่ แล้วประเด็นคืออยู่อยู่จอดรถอยู่ตรงนี้
เปิดไฟฉุกเฉินปุ๊บลงจากรถ
แล้วมาประตูหลังมาหยิบถุงขยะแล้วก็ไปเทใส่คลอง

ลงคลองทิ้งขยะให้เป็นที่แยกขยะก็ว่ากันไป
คนที่เขาอยู่ในรถคันที่มีกล้องเขาก็ยัง

เนี่ยมอไซค์ตามหลังมาก็งงอะ

ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้นะคุณผู้ชม
แล้วผู้หญิงคนนี้อายุสักประมาณสี่สิบแล้วนะ

ลงมาแล้วทิ้งแบบนี้ต่อหน้าต่อตาทุกคน
ทุกคนบนถนนงงหมดเลยนะครับ

จริงแล้วเนี่ยรถเขาจอดติดไฟแดงกันอยู่

เขาเรียกว่าหนองแขมเนอะข้ามครองภาษีเจริญ
และอยู่ในกรุงเทพมหานคร อื
เขาก็จอดติดไฟแดงอยู่ตรงข้ามสะพานตรงนี้

ทีมข่าวตรวจสอบไปก็สอบถามไปยังเจ้าของคลิป
ที่เป็นกล้องหน้ารถของคันนี้ชื่อว่าคุณพิมก็บอกว่า

ตอนนั้นตอนแรกคิดว่าเฮ้ยพี่เขารถเสียหรือเปล่า
เห็นเปิดไฟฉุกเฉินแต่ไม่ใช่กลับเอาขยะลงไปทิ้งใส่คลอง
ตอนนั้นมีพี่วินคนหนึ่งขี่รถมาตะโกนถามเฮ้ยทิ้งแบบนี้เลยเหรอ

ผู้หญิงเขาไม่ตอบอะไรไม่ได้สนใจก็เดินขึ้นรถไปปกติ
จริงเหรอ ใช่แล้วที่ทิ้งนะมีเศษขวดน้ำ
มีกระดงกระดาษเต็มไปหมดแล้วครับ
จากมันมันไม่ดีแล้วมันน่ารังเกียจแล้ว
มันมีความผิดตามกฎหมายนะ นะฮะ โอ้ใช่
เรื่องของการข้อหาเรื่องของการทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลองอะไรแบบนี้
มีความผิดนะปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทนะ
เพราะว่าคุณจอดรถบนสะพานแล้วคุณก็ลงไปทิ้งขยะแบบนี้
อันนี้หลายกระทงและคลิปนี้เห็นชัดเจนพฤติกรรมรวมทั้ง
ทะเบียนของรถด้วยฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการด้วย
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ได้เลยนะเรื่องนี้นี่ขวัญขวัญว่ามันควรจะต้องลงโทษให้เห็นเป็นตัวอย่างนะคะ
เพราะว่าไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรเธอถึงทำแบบนั้น
คือกำลังจะบอกว่างั้นออกมาอธิบายหน่อยได้ไหมว่าทำไปเพราะอะไร
แต่ด้วยใดนะมันจะมีเหตุผลสิ่งใดให้ได้ทำแบบนั้น
มันไม่มีอะ ไม่มีอะแล้วในกรุงเทพมันมีถังขยะเยอะแยะมากมายอะ ใช่
ก็ทิ้งที่บ้านก็ได้ไม่บ้านไม่มีถังขยะ
ถ้าเกิดว่าใครที่รู้จักกับคุณพี่ที่เอาขยะไปทิ้งเนี่ย
ถามเขาหน่อยหรือไม่คุณพี่ติดตามข่าวอยู่เนี่ย
ถ้าเกิดเราเข้าใจผิดตามภาพที่ปรากฏก็ด้วยความเคารพนะครับ

คือที่ฉันถึงถามไงว่าเดี๋ยวก่อนดูให้ดีว่า
มันเป็นพลาสติกเป็นขยะหรือเป็นอาหารปลา

ต้อง ถูกไหมเออเอาเอาฝากด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ย้ำแบบนี้
ถ้าเกิดว่าน้องเยาวชนดูข่าวกับคุณพ่อคุณแม่
ฝากคุณพ่อคุณแม่ชี้แจงว่าสิ่งแบบนี้ห้ามทำเป็นอันขาด
ทำไม่ใช่เรื่องที่ดีนะคะโอ้ตายโรนลงกันแทบตาย